คุณผู้ชมค่ะขอแกะกล่องแนะนำนางเอกน้องใหม่กันหน่อยดีกว่า
เมื่อเช้าที่ผ่านมาฝั่งช่องสามหนองแขมเขานะคะก็
กว่าจะเสร็จสิ้นพิธีบวงสวงละครเรื่องใหม่ชื่อว่าก็รักมันปักใจ
นางเอกน้องใหม่ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะหวานใจตาแน็กชาลี
น้องเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังคุณผู้ชมค่ะเก๋ไก่นัทธิชานี่แหละน้องคนนี้เลยนะ
บอกว่าช่วงนี้ชีวิตของน้องเก๋ไก่เป็นที่น่าจับตามองเยอะเป็นพิเศษ
ตั้งแต่ประกาศข่าวว่าคบหาดูใจกับแน็กชาลีอยู่
รวมไปถึงการที่น้องตัดสินใจเซ็นสัญญากับทางช่องสาม
แล้วก็ผลงานแรกก็มาปุ๊บอุ๊ยเป็นนางเอกเลยว่ะ
แล้วก็ประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้องอย่างกองทัพพีคพากันดังแน่นอนคุณผู้ชม
พิธีบวงสวงเลิกดีพี่แจ๊คเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที
แล้วคือใช้เวลาบวงสวงนานเก้าโมงกว่ายาวไปจนถึงเที่ยง

แล้วก็นางเอกป้ายแดงน้องใหม่ของเราด้วยนะคะ
เสียงที่มาร่วมงานกันในวันนี้
เพราะปกติถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามยูทูปหรือว่าโซเชียลต่างเนี่ยน้องไม่เคยแต่งหน้า
แทบจะไม่แต่งหน้าด้วยซ้ำแต่มาวันนี้ขอแต่งหน้านิดนึง
ฝั่งซ้ายเนี่ยยังไม่แต่งฝั่งขวาเนี่ยแต่งแล้ว
ก็สวยคนละแบบนะคุณผู้ชมนะ ออร่าจัดเต็มดูเป็นสาวเหมือนคุณขวัญว่าเลยนะ
เซ็นสัญญากับช่องสามค่ะสามปีค่ะ
คิดว่าถ้าพักผ่อนเยอะแล้วก็อ่านบททำการบ้านน่าจะไม่
ดันค่ะ ยังค่ะยังแต่มีความตื่นเต้นหนึ่ง ตอนนี้ยังไม่กดดันใช่ไหม
เป็นแบบว่าหลายปีแล้วอะไรอย่างนี้จะกลับมาดูละครอยากจะมาดูเก๋ไก่เล่นละครใช่อีกลุคนึง

เขาก็วงการบันเทิงเขาเข้ามาลองดูถ้าตัวอยากทำอะไรอย่างนี้
เจอกันบ้างไม่บ่อยก็ดีค่ะบ่อยก็ได้ไม่บ่อยก็ดีก็ภาพรวมอะค่ะพี่
ถ้าไม่เจอกันมันก็คิดถึงกันได้มันก็คิดถึงกันได้อะไร
แต่ว่าเออต้องคิดถึงมีไว้เอาไว้คิดถึง
ลองติดตามกันดูเปิดใจต้อนรับนางเอกใหม่ป้ายแดงเก๋ไก๋สไลเดอร์
เชอรี่ผายมือมากำลังจะแบบ นึกว่าแจ๊กกะลีนไงนางเอก อะไรอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่น้องเก๋
เจ๊ปล่อยให้ดาราใหม่แจ้งเกิดบ้างเถอะ
หรือบางทีก็บอกว่าให้เจ๊ก่อนไหมเจ๊เกิดก่อนนานแล้วกลัวตายก่อน